ลองดูน้องที่เสียใจหน่อยค่ะ
โรงเรียนของหนูเลยใช่ไหมเนี่ยลูก ใช่ไหมโรงเรียนหนูไหม
โอ้โหเนี่ย ตัวเล็กลูกเอ้ย
ปสาม แม่มาส่ง

คือแบบปิดหน้าคือ
โรงเรียนที่น้องมาเรียนเจอเพื่อนเจอคุณครูมาเล่น
โอ้โหแต่ภาพตรงหน้าคือไฟไหม้อาคารค่ะ
น้องเสียใจแล้วแม่ก็ได้แต่ปลอบใจอยู่
ลูกอย่าร้องอย่าร้องเพราะว่าไฟเนี่ยไหม้อาคารเรียนสองชั้นนะคะที่โรงเรียนบ้านหนองย่ารังกา
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิค่ะโรงเรียนนี้เขามีระดับอนุบาลถึงประถม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอารถน้ำมาดูสิคะนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงมากันหกคันนะคะ
ฉีดน้ำดับไฟอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงดับไฟได้นะคะ
แต่อาคารเรียนโอ้โหกลายเป็นเหลือแต่ซากแบบนี้
อุปกรณ์การเรียนการสอนเนี่ยโดนไหม้ไปหมดเลยนะคะ
ครูที่อยู่ในโรงเรียนคุณครูสุชินประสานพันธ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าได้ยินเสียงนะเป็นเสียงระเบิดตรงแผงควบคุมไฟที่ชั้นสอง
แล้วหลังจากนั้นไฟมันลุกไหม้เร็วมากค่ะคุณผู้ชม

อาคารไม้ อาคารไม้เป็นไม้เก่าด้วยสร้างมาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะอืม
ดังนั้นเวลาเจอไฟมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย
เจอไฟไม่เท่าไหร่ตอนฉีดน้ำเข้าไปเนี่ยไม้จะบวม
ใช่ ฟังคุณครูหน่อยค่ะ ให้คุณครูเล่าเหตุการณ์ค่ะ
มันไฟที่มันลุกจากตู้แผงควบคุมคอนโซลควบคุมเลย
แล้วมันจะเป็นอุปสรรคทางการในการสอนเพิ่งเปิดเทอมมาแรกไหมเนี่ย
เป็นสิครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเรียนการสอน
ทั้งการจัดห้องแล้วก็นอกจากนี้แต่ละห้องนะครับจะเป็นในมีเครื่อง
อุปกรณ์ในการเรียนที่เป็นสื่อไอทีประมาณสองล้านนะครับ โอ้โห
ปกรณ์การเรียนสื่อไอทีนะคอมพิวเตอร์นะพวกแบบแท็บเล็ตต่างนะ
แล้วดูสิไหม้ไปกับกองเพลิงแบบนี้หมดเลยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยประเมินความเสียหายไม่ต่ำกว่าสองล้านบาท
แต่ว่าตอนนี้ต้องรีบหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ต้องให้มาช่วยเรื่องสถานที่ดอมคิดดูสิ
เด็กจะต้องยังไงคะกางเต็นต์แล้วเรียนกันข้างนอกก่อน
หรือจะมีอาคารเรียนชั่วคราวระหว่างที่รอสร้างอาคารใหม่หรืออย่างไร

แล้วปิดเทอมไปตั้งสองสามเดือนใช่ไหม
เข้าใจความรู้สึกของเด็กเลยนะคะ